คุณผู้ชมคะมาต่อกันเลยนะคะไปดูความคืบหน้ากันเรื่องของเอ๊ะ
ตกลงแล้วเนี่ยมันเคยมีการเผยแพร่ออกมาว่าจะมีชื่อทางด้านของพลเอกประวิตรไปเป็นนายกไหม
หรือจะไปดึงลงตำแหน่งหนึ่งในรัฐมนตรีอะไรใดๆหรือเปล่า วันนี้เนี่ยมีการออกมาพูดของคุณธนกรด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ รวมไปถึงเรื่องของพลเอกประยุทธ์ที่มีคนก็อยากจะรู้ว่าตกลงก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
แล้วจะยังไงวางมือหรือเปล่าหรือยังไงมีคนพูดค่ะ
กลายเป็นว่าวันนี้คุณธนกรก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยและที่สำคัญในขณะที่ทางด้านของรองหัวหน้าพรรคเอง
ก็ยืนยันว่าพลเอกประวิทย์เองยังไม่ได้วางมือทางการเมือง
วันนี้มีการทำพิธีร่วมพิธีตักบาตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ
สิบสอง สิงหาคมพลเอกประยุทธ์ค่ะมีคนไปสังเกตว่าท่านมีสีหน้าที่เรียบเฉย
ก็ไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นในสถานการณ์ทางการเมือง
หลังจากมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้รวมเสียงกันไปได้แล้วถึง สามร้อยสิบห้า เสียง
ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของคุณธนกรค่ะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ออกมาพูดด้วยนะคะว่ารวมไทยสร้างชาติแม้ว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะวางมือไปแล้ว
ตกลงจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยหรือไม่อย่างไร แล้วจะมาแบบไหน จะมาเป็นบางกลุ่มบางก้อน
หรือว่าจะไปกันทั้งหมดทั้งพรรค คุณธนกรบอกว่าพรรคยังไม่ได้มีมติในเรื่องนี้นะ
แล้วก็อย่าไปพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าไม่แสดงเจตจำนงณเวลานี้
เดี๋ยวจะตกขบวนไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับเขานะย้ำค่ะไม่ได้กลัวเรื่องของการตกขบวน
แล้วถ้าไปไหนก็จะไปกันทั้งพัก
ส่วนเรื่องของการถูกทาบทามอันนี้ให้ไปถามหัวหน้าพรรค
ก็คือคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์เองค่ะ
ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการนำเรื่องทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมพรรค
ส่วนตัวคุณธนกรคิดว่าตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ในการที่จะพูดคุยกัน
แต่ถามไปถึงว่าอ้าวแล้วทางด้านของคน
คุ้นเคยสนิทกันอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ย
นนำของพรรคเพื่อไทยมีการมาพูดคุยด้วยหรือเปล่า
ก็เห็นบอกว่ามาพูดคุยกับทางด้านของคุณอนุชานาคาสัยนะคะ
แล้วคุณธนกรก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้ไม่แน่ใจหรอก

เอาจริงไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันนะ
รู้จักกันมานานเป็นพี่เป็นน้องกันคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
แต่คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าหวังดีกับน้องๆอยากให้ได้ทำงานต่อค่ะ

ในขณะที่คุณวราวุศิลปะอาชานะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา

อาจจะมีแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีตามสัดส่วนสสเก้าสสต่อหนึ่งเก้าอี้
ครับ คุณวราวุฒิบอกว่าต้องรอดูว่าเสียงรวมแล้วได้เท่าไหร่
ถ้ารวมได้มากกว่า สามร้อย เสียงตัวเลขก็น่าจะออกมาประมาณนั้น
ประเพณีทางการเมืองที่ทำมาต้องมีการพูดคุยก่อนโหวตนายก
ให้ได้แนวทางที่ชัดเจนในระดับหนึ่งก่อน

เพราะว่าเดี๋ยวอีกสี่วันสิบหกสิงหา
ก็น่าจะมีความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญว่าท่านจะมีการพิจารณาออกมาอย่างไร
ถามคุณวราวุฒิเพิ่มเติมว่าจะได้นั่งเก้าอี้เดิมหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของรายละเอียดกระทรวงใดๆเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของวันที่จะมีการไปโหวตนายกกันวันไหนยังไง
ประธานวุฒิสภาค่ะคุณพรเพชรนะคะวิชิตชลชัยค่ะเปิดเผยถึงวันโหวตนายกนะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องรอท่านวันนอนประธานรัฐสภากลับมาก่อน
แล้วตอนนี้ท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ

แต่เบื้องต้นเนี่ยมีการหารือกันไว้แล้วว่าน่าจะเป็น ยี่สิบสอง สิงหาคม

ส่วนเรื่องที่ว่าเห็นภาพปรากฏว่าไปเข้าอวยพรวันเกิด
ของบิ๊กป้อมเนี่ยนะคะก็บอกว่ายืนยันว่าแค่ไปอวยพรวันเกิดท่านเฉย
ไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการเมืองหรือเรื่องการโหวตนายกใดๆค่ะ